เพราะว่าดิฉันรู้ว่าแฟนตลอดข่าวหลายคนเนี่ยเลี้ยงสัตว์
เวลาเราเลี้ยงสัตว์เรามักจะต้องสังเกตสิ่งผิดปกติ

บางคนบอกว่าเห็นผิดปกตินิดหน่อย

เพราะว่าบางทีเนี่ยนะคะน้องเนี่ยอาจจะกินอะไรเข้าไป
ที่เป็นสิ่งแปลกปลอมโดยที่เราไม่รู้
และอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ เป็นไรอะมี่ ไม่ต้องนอนกันใช่ไหมวันเนี้ย เนี่ยตีสามแล้ว เป็นอย่างเงี้ย หมาใครที่ไหน
อย่างนี้บ้างไหมเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชม

คือแปลว่าดึกแล้วปกติมันจะต้องหลับ
แต่วันนี้มันไม่หลับสักที

นี่คือน้องสุนัขพันธ์พุดเดิ้ลเพศเมีย
ชื่อว่าน้องมีมี่นะที่เจ้าของเขาเรียกมีมี่นะคะ

เหมือนกระสับกระส่ายแล้วใช้เท้าเขียที่นอน
คือสุนัขเวลาจะนอนเขาจะใช้เท้าเขียดที่นอน

แต่อันนี้เขียนแล้วก็หมุนไปหมุนมา

ทำให้เจ้าของชื่อว่าคุณเบนจาพรเนี่ย
เขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปคลิปนี้เอาไว้นะ
แต่เจ้ามีมี่ก็ยังมีท่าทีแปลกอยู่แบบนี้นานเลย
คุณเจ้าของเขาบอกว่าแบบนี้นาน
เขาเริ่มสงสัยว่ามีมี่มีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า
ก็เลยรีบพามิมี่ไปโรงพยาบาลสัตว์ในช่วงกลางดึกเลยนะนะคะ
ช่วงประมาณตีสามเขาก็พาไปเลย

แล้วคุณดูจากการตรวจสอบด้วยผลเอ็กซอเรย์
ปรากฏว่าในท้องของมีมี่เนี่ยมีวัตถุแปลกปลอมชนิดหนึ่ง

คุณคิดว่าเป็นกระดูกเป็นก้อนพลาสติกหรือเปล่ากระดูก
บางทีเราอาจจะคิดเป็นกระดูกเป็นอะไรเนอะ

แต่นี่คือเศษแก้วค่ะ

เพื่อจะนำเศษแก้วนี้ออกมา
และช่วยชีวิตมีมี่เอาไว้ได้ทัน

คาดว่าน้องอาจจะเผลอไปกลืนเอาเศษแก้ว
ตอนที่วิ่งไปเล่นข้างนอกบ้านไงฮะ นะคะ
จากกรณีนี้ค่ะคุณเจ้าของคุณเบนจาพรเนี่ย

ถ้าหากพบเห็นสัตว์เลี้ยงของเรามีอาการแปลก

ให้ไปหาหมอทันทีแล้วเนี่ยคือเศษแก้วที่เอาออกมาจากท้อง
โอ้โหแล้วชิ้นใหญ่นะ ใหญ่ค่ะเพราะเอ็กซเรย์ออกมาเห็นเป็นแบบนั้นคุณดู
นี่ไม่ใช่น้ำแข็งนะ นี่ไม่ใช่ก้อนน้ำแข็งนี่คือเศษแก้วจริงๆนะคะ เออด้วยชิ้นเล็ก
อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเห็นความผิดปกติอะไรของสัตว์เลี้ยงของเราอย่านิ่งนอนใจ
พาเขาไปหาหมอหน่อยนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้
อันนี้นับว่าเป็นโชคดีของมีมี่นะคะ
ฝากเตือนเอาไว้หน่อยแล้วกันเนาะ ยังไงซะแบบ ถ้ามันผิดปกติจริงๆอะ จากที่นี่คือสิ่งที่ หมอเอามาจาก ท้องของมี่ อะไรเอ่ย
เราเคยเห็นน้องทุกวันเขามีอาการเหมือนไม่สบายตัวอย่างนี้ค่ะก็พาไปตรวจซะหน่อยเพื่อความสบาย
ใจนะคะ ต้องคอยหมั่นสังเกตอาการสัตว์เลี้ยงที่เรารัก เนี่ยคุณชนะสังเกตทั้งคืนเลยเมื่อคืน
ใช่ก็คอยจะดูแลมัน ไม่ได้นอน เลย นั่งเฝ้าตลอดเลยก็รักมันหลงมันแหละ ไม่ได้นอนเลย นั่งเฝ้า